อาจจะยากกว่าเจอมุกเมโลก็ได้ปรายศนีย์ไทยกำลังแบบ
ปวดหัวงงมึนตึ๊บ ดิฉันเห็นข่าวนี้พยายามจะช่วยอ่านเหมือนกันนะ
เดี๋ยวช่วยกันอีก นี่ฮะ ปรายศนีย์ไทยบอกอยากส่งจดหมายถึงมือผู้รับเหลือเกินพยายามช่วยอยู่นะ
ค่ะ คุณผู้ชมลองช่วยอ่านดูหน่อยได้ไหมคะ ไม่รู้จะส่งที่ไหน
จะติดต่อไปหาผู้ส่งก็ไม่รู้จะติดต่อที่ไหนเนี่ย
นี่ชื่อที่อยู่ผู้รับคุณเขียนมาสอน ผู้ส่งก็อยู่ตรงนู้น ค่ะ ค่ะ

พี่ไพรเนี่ยร้อนใจร้อนใจมากนะครับ
มีใครช่วยแกะลายมือนี้ได้บ้างไหม
คือถ้าแกะได้เนี่ยแปลได้หมดเนี่ยมีรางวัลน่ารักให้
อยากส่งให้ถึงมือผู้รับแต่ว่าไม่รู้จะส่งยังไง
เราก็เลยถามไปยังบริษัทปรายศนีย์ไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
บริษัทปริศนีย์ไทยนะครับบอกกับไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
ที่โพสต์นี่ก็เป็นข้อความจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจริงนะครับ

เจตนาก็คืออยากจะให้เห็นว่าจดหมายที่จ่าหน้ามา
ลักษณะที่มันอ่านไม่ออกไม่ชัดเจนแบบนี้มันมีจริง
อย่างฉบับนี้ทุกอย่างเลยอ่านแบบแกะไม่ออกเลยอะนะครับ
เพื่อจะได้แจ้งเตือนว่าการจ่าหน้าเนี่ยยังไงเอาให้แบบอ่านออกหน่อย
เจ้าหน้าที่จะได้ส่งจดหมายส่งพัสดุไปถึงผู้รับ
ปลายทางได้อย่างถูกต้องป้องกันความผิดพลาด
คอมเมนต์ก็เข้ามาใต้คอมเมนต์เขาก็ช่วยแกะช่วยอะไรกัน
เพราะว่าพี่ปรายศนีย์บอกว่าจะมีของขวัญน่ารักให้
บางคนก็แกะมาแบบแกะละเอียดเลยก็มีงานละเอียดก็มี
งานหยาบก็มีงานผ่านก็มีก็ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะฮะ
เพื่อท่านที่เห็นแล้วเป็นเจ้าของจดหมายฉบับนี้นะครับลองติดต่อปรายศนีย์ไทยนะฮะ นะคะ